บอกว่าร้อนร้อนไหมคะเมื่อวาน

เขาก็เลยบอกว่าอยากได้แอร์จากรถกระบะคันนั้นน่ะ

วจเลยเห็นคุณผู้หญิงได้ไหมคะนั่นคือคุณแม่นะคะส่วนเจ้าของรถกระบะเนี่ยผู้ชายอายุสิบแปดปีค่ะเออเรื่องราวเป็นมาเป็นไปยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแต่ต้องชื่นชมตำรวจสภ.เมืองระยองนะคะที่ตามจับผู้ชายคนนี้ได้ทันควันเลยนะคะรู้ไหมคะว่าตามจับได้ทันควันน่ะไม่ได้แกะจากกล้องวงจรปิดนะคะ ปกตินี่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม ตำรวจไปตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเจ้าของรถที่วางไว้ในรถคันที่ครับ
ขโมยไปนั่นแหละ นี่ค่ะก็เลยไปพบพิกัดว่ารถ
ถูกขโมยแล้วไปจอดอยู่บริเวณสร้างข้างสารเจ้า
บุญเท่ากงเบี้ยวนะคะที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองระยอง
ทีนี้เขาก็เลยตามไปตามไปบริเวณข้างสารเจ้า

คนร้ายกำลังขับรถกระบะคันนั้นออกมาจากป่าริมทาง

เอารถมาขวางเลยเป็นเส้นทางการเข้าออกทั้งหมด
คนร้ายทำยังไงตอนแรกก็ไม่ยอมลงจากรถนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเคาะกระจกรถบอกว่าให้ลงมา
ตะโกนให้ลงมาใช้เวลาสิบนาทีไม่ยอมลงมาค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนร้ายนี่ค่ะ
รูปร่างผอมผมยาวแบบนี้นะคะเปิดประตูลงมา
แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าของรถแล้วก็ญาติ
เขาตามมาเจอพอดีด้วยอารมณ์โกรธแค้นนะคะ

ก็เลยปรีเข้าไปรุมสกรรมแบบนี้ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งถีบนะคะ
จนเจ้าหน้าที่ต้องห้ามกันพันละวันแบบนี้
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวคนร้ายไปที่โรงพักเมืองระยองค่ะ
คนร้ายทราบชื่อเสียงเรียมงามต่อมา
ก็คือชื่อว่าสารวุฒิรื่นเรืองอายุสามสิบห้าปี
ให้การบอกว่าเป็นเหตุผลที่ไม่น่ารับฟังเลยค่ะ
สารวุฒิบอกว่าเดินทางจะไปตลาดแม่แดงในตัวเมือง
พอมาถึงมาเจอรถกระบะจอดติดเครื่องไว้ด้วยความร้อน
เป็นคนขี้ร้อนแล้วก็ขี้เกียจเดินต่อแล้วอะ

ขับรถมาจอดแอบอยู่ที่ป่าริมทาง
จนกระทั่งมาถูกจับกุมได้ในที่สุดนะคะ
ส่วนเจ้าของรถตัวจริงเสียงจริงชื่อว่ากิติโชธ
อายุสิบแปดปีเจ้าของรถกระบะคันนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะไปจอดที่หน้าร้านนครชัยค่ะ
ของเก่าเป็นร้านของคุณแม่

ก็คือไปขอเงินแม่จะไปเติมน้ำมัน
คิดว่าจอดแป๊บเดียวนี่ไงชะล่าใจไง

ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้นะคะ
เพราะว่าตอนลงจากรถไม่ได้ดับเครื่องยนต์ด้วย
จู่ก็สารวุฒิมาขับรถของเขาออกไปใช่เลย
คือจอดรถไว้แล้วก็เอามือถือทิ้งไว้ด้วยใช่ไหม ตำรวจก็เลยตามสัญญาณมาได้ ใช่
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยเบื้องต้นก็เลยสอบถามไปที่
รองนายกอบตบ้านแรงบอกว่า
คนร้ายอ๋อดูประวัติแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
คนร้ายที่ถูกจับเป็นลูกบ้านของผมเอง
มีประวัติเสพยาเสพติดจนกระทั่งมีอาการทางจิตประสาท
และเคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
นี่ก็ส่วนหนึ่งเป็นพิษภัยจากยาเสพติดเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องอ้างว่าร้อนหรอกคนเขาร้อนทั้งเมือง

นั่นน่ะสิ แก้ปัญหาเลยไปเยอะเลยนะร้อน